ถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ อ่ามาเนี่ยด้านในกับด้านนอกเนี่ยราคาจะเท่าๆกันอยู่แล้วครับผมอยู่ที่ว่า
อยู่ที่ว่า ลูกอ่านักท่องเที่ยวเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่าครับผม
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยได้รับร้องเรียนว่าขายดอกไม้ราคาเกินจริงหรือขายขายเครื่องไหว้ราคาเกิน
ครับผมในช่วงที่ผมอยู่มาก็ไม่เคยได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้เลยครับผม
เป็นเรื่องปกติของอยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม ขึ้นอยู่กับความพอใจ

ช่วงนี้ก็จะออกตรวจตาเป็นประจำครับ วงรอบเนี่ยจากปกติเนี่ยมา
ผลัดหนึ่งเนี่ยจะมาสองครั้งก็มาเพิ่มเป็นสี่ครั้งก็เดินตรวจตาไป
แต่ว่าตอนนี้ เราก็เป็นลักษณะการป้องกันเหตุในส่วนของเหตุเกี่ยวกับทรัพย์ ในส่วนนี้มากกว่าแต่
เมื่อถ้ามีเรื่องส่วนนี้มาก็จะเพิ่มเติมในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นไปครับผม อย่างร้านค้าข้างนอกเนี่ยค่ะ
ต้องกำชับไหมคะว่าต้องติดป้ายราคาชัดเจนเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ได้เห็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมครับผมเดี๋ยวจะเน้นย้ำให้เขาดำเนินการจัดทำเพิ่มเติมนะครับผม เรื่องราคาครับ
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ตามในในคลิปอยู่ก่อนนะครับ อ๋อ
ในคลิปว่าเขาซื้อราคาเท่าไหร่ อะไรเงี้ย อ่าอ่า ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็ ต้องเรียกคนในคลิปมาสอบปากคำ จะ ได้ทราบครับสอบถามเบื้องต้นก่อนนะ
ครับว่าข้อ เท็จจริงเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับผม อ่า อ่าค่ะ แล้วพอมันเกิดปัญหาตรงนี้แล้วค่ะ
ทางนี้ตำรวจท่องเที่ยวเขาจะดำเนินการยังไงอะพี่ เพราะว่าตอนนี้คือแบบมีเตือนไหม
หรือว่าจะมีชุดตรวจคอยประจำการประจำจุด ดูแล คืออ่าก็ขอเบื้องต้นหน่อยนะครับ
คือทุกปกติทุกวันนี้ครับก็คือมีการ ตรวจอยู่แล้วครับ
ที่นี่ก็มีการตรวจมาทุกวันอยู่แล้วครับมี policy สี่จุดศูนย์ อยู่แล้วนะครับ
ที่ว่าต้องมีการสแกน คิว อาร์ code แล้วเราก็ในทางถ้าเกิดน้องให้เกิดเหตุหรืออะไรขึ้นมาอ่า
นะครับก็สามารถแจ้งไปทางสายด่วนตำรวจท่องเที่ยว
หนึ่งหนึ่งห้าห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นะครับอืมค่ะแต่
ที่ผ่านมาตรงบริเวณจุดนี้เคยมีนักท่องเที่ยวร้องเรียนเรื่องราคาแพงบ้างไหมคะ?
ไม่มีนะครับเอา พูดด้วยความจริง ๆ ก็คือเออ
ยังไม่ยังไม่เคยมีตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ครับผม อ่ายังไม่มีนะคะโอเค
อย่างราคาช้างอะครับที่อยู่ข้างหน้ากับราคาช้างที่แปะครับมันต่
รูปปั้นอะ ข้างในขายคู่ละห้าสิบข้างนอกขายคู่ละสองร้อย
คือราคาของข้างนอกกับข้างในต่างกัน มาก ก็ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับ ค่ะ
ทีนี้เรียนถามอะค่ะการขายบนทางเท้าเนี่ย
ตรงเนี้ยเป็นจุดอนุโลมของกทมหรือยังไงคะหรือเขาได้แจ้งตำรวจบ้างไหมคะ
นี้ก็ต้องถามแล้วก็ทำคันนี้ อ่าจุดตรงนี้มันเป็นทางเท้าอะค่ะ
เขาทางได้ได้กลุ่มผู้ค้าได้มีการขอ หรือทางกทมอนุญาตอะไรยังไงไหมคะ
แต่ตรงนี้ต้องน่าจะต้องสอบถามทางเขตนะครับผมก็
ผมเองก็ไม่แน่ใจ เหมือนกันนะครับ คือจุดเรื่องของจุดผ่อนผันเนี่ยอ๋อ
ทางเขตปทุมวันเป็นผู้รับผิดชอบ
กองโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่าตั้งแต่อย่างงี้ต้องเรียกอ่ะ
เขาอยู่ในคลิปมาตรวจสอบอะไรอย่างงี้ไหมคะ?
ขอบคุณค่ะ แบบนี้มันอ่าถ้าถ้าขายของเกินราคา
แบบนี้มันผิดกฎหมายไหมครับเกินประมาณกฎหมาย ก็ในเรื่องนี้
มันก็ยังไม่มีราคากลางอะไรเงี้ยครับก็คือยังไม่มีราคากลาง
แต่ว่าเราก็คือเราก็คงต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
และพูดคุยกันเพื่อหาราคาที่เหมาะสมแก่ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ตามที่ท่านผู้บังคับบัญชาไม่ว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวอะไรบ้างแต่
จากการลงพื้นที่เมื่อกี้นี้คุณตำรวจได้เห็นราคาข้างนอกกับข้างใน
คุณตำรวจมองว่ามันแพง ไหมคะก็ตอนนี้ยังยังอยู่เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งไปดูข้างในมาเอง
เดี๋ยวเราจะสำรวจตรงนี้อีก ที แต่ที เนี้ยไอ้ชุดเล็กอย่างเงี้ยข้างนอกเขาจะขายหนึ่งร้อยข้างในขายห้าสิบ
บาท อ่า อันเนี้ยไม่ เขาเก็บ แล้วครับ ก็ ต้องดูครับว่าว่าแต่ละอย่างมัน
ได้มีการถามทางเขตไปอะเขตบอกว่าร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับขายของเกินราคาเนี่ยเยอะมาก
ทางเขตปทุมวันอะ คือให้ข้อมูลมาอย่างเงี้ยเบื้องต้นก็เลยแบบว่า
เพราะว่าทางเขตบอกว่าเขาไม่มีอำนาจจับในการขายเกี่ยวกับขายของเกินราคา
ไม่ใช่อำนาจเขาแต่ว่าเกี่ยวกับทางเท้าเนี่ย
เคยมาไล่แล้วแต่ว่าก็ยังกลับมาอีก
ส่วนขายของเกินราคาเนี่ยเขาบอกว่าร้องเรียนบ่อยมาก
เกือบ ทุกเดือนเลยเขาบอก เมื่อ วานทางผอบอก ในใน ครับ
แต่ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวครับก็คือ ไม่ไม่ได้รับแจ้งมานะครับ
ขาย ดอกไม้นะครับ หรือว่าของไหว้พระพรหมเนี่ย
ที่ บริเวณ รอบรอบนอกรั้วนะครับ เกินราคาให้กับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ
จนถึงราคาประมาณ เซตละ สองพัน กว่าถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
อ่านี่ก็จะเป็น แม่ค้าโชว์หน่อยดีกว่า แม่หนูหนูไม่ชอบออกกล้องได้ไหมอะสารวัตรออกแทนหนูค่ะ ครับผมนะครับผมก็เป็นป้ายราคาครับก็คือเขาเขามีอยู่แล้วครับแต่ทีนี้
น้นย้ำให้เขาเนี่ย อันนี้ก็เป็นป้ายราคานะครับคุณผู้ชม ครับผม ครับผม ครับผม
กังวลไหมคะว่าแบบนี้เหมือนเราปล่อยปละละเลยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่มีกระแสข่าวออกมาหรือว่ามันก็เห็นคลิปจะ

ก็ในส่วนนี้ก็ ในเมื่อเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาก็ก็ต้องแก้ไขกันต่อไปครับครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว
ก็พูดคุยกับพ่อค้าที่ขายอยู่นะคุณผู้ชม ชมจะเห็นนะครับห้าสิบบาทหนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อยแล้วก็ไล่ไปจน

ก็จะมีตุ๊กตา ช้างปั้นตัวเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ
หนึ่งพัน ตอนนี้เมื่อกี้เนี่ยจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่สนลุมพินีบริเวณร้านด้านนอกเนี่ย
ที่คุณผู้ชมถามว่าไม่เจอใช่ไหมเนี่ยทางพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีการทำป้ายมานะครับ
คุณผู้ชมอ่า ป้ายเนี่ยดู ดูใหม่อยู่นะเหมือนเพิ่งทำนะครับ
คุณผู้ชมก็ยังไง ชมลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ
จะมีป้ายบอกบริเวณด้านหน้านะครับคุณผู้ชมว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไหนนะ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเรียกราคากลางได้ไหมครับคุณผู้ชม
ก็มีแผ่นป้ายชัดเจนนะ ว่าพวงมาลัย สี่พวงเนี่ย อ่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นเซตหรือว่าเป็นอะไรยังไงนะคุณผู้ชมแต่ว่าป้ายเนี่ยมันอยู่หน้าประตูทางเข้า
ของศาลพระพรหมนะครับ นะ ก็ รอดูกันนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามันยังไม่มีราคากลางนะ
แต่ผมเห็นมีป้ายบอกราคาอยู่นะครับ